ดูเรื่องราวความพร้อมนะครับของคู่เอกในวันนี้สำหรับศึกยอดมวยไทยรัฐกันบ้างครับ
ทั้งคู่ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ
สำหรับช่อฟ้านะครับกับฉลามศึก
ช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นนักมวยที่ใช้ชื่อเดิมก็คือเทียนขาวมาจากบุรีรำครับ
พิกัดวันนี้ขึ้นชกในรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับ
เป็นคู่เอกมวยใหญ่มวยบูครับเปิดเกมเสียบเข่าวงในเหนียวแน่น

หายไปนานห้าเดือนครับเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสามสิบจุดสาม ลดไปจุดสาม
ส่วนน้ำเงินนะครับฉลามศึกสขวันนี้สังรอดหรือว่า
ชื่อเดิมก็คือโชชัยปสุวรรณโชธ
จากปราจีนบุรีนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือ

แต่ว่าสะดุดไฟล์สุดท้ายนะครับแพ้ให้กับแปดแสนเล็ก
เพราะว่าปล่อยน้ำหนักไปต่อยถึงเจ็ดปอนด
เมื่อเช้ามานะครับ หนึ่งร้อยสามสิบจุดเจ็ด ลดไปจุดเจ็ด
ผ่านสบายด้วยกันทั้งคู่มวยคู่นี้นะครับ
สไตล์มาเจอกันมวยแกร่งกับมวยสมองวัดกันที่เข่ากับแข้งครับ
คู่รองพิกัด หนึ่งร้อยสิบสี่จุดห้า นะครับ ยอดบัวแดงสอสิริรักษ์

เมื่อเช้ามาเกินไปจุดหนึ่งนะครับ
ก็จะพบกับชัยมงคลปอ่านทะเลบางเสร่ไม่ต้องลดมาพอดีพิกัด
คู่สองครับพิกัดใหญ่หนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์เพชรชายาสิทธิ์วันตู่นะครับ
พบกับมงคลกกัมปนาศเมื่อเช้ามาพอดีพิกัดด้วยกันทั้งคู่
ส่วนคู่เปิดหัวครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ยอดขุนพลวอยึงยนนะครับ
ก็ลดไปจุดหนึ่งพบกับฟ้ามีตาแทบังไสนะครับ
ลดจุดสามห้ามพลาดนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐ
เสาร์นี้เวลาบ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
ไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนันครับ